คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดฉะเชิงเซามีหนุ่มวัยยี่สิบเจ็ดปีขับกระบะเข้าด่านเก็บเงินถนนมอเตอร์เวย์
แต่ปรากฏว่าจู่ๆรถก็มีอาการสายไปมาก่อนจะพุ่งตกข้างทางทำให้คนขับบาดเจ็บสาหัส
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ ตำรวจทางหลวงมอเตอร์เวย์และกู้ภัยฉะเชิงเทราใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ หลังเกิดอุบัติเหตุรถกระบะ
หงายท้องล้อชี้ฟ้า ริมถนนมอเตอร์เวย์ในพื้นที่ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา จุดเกิดเหตุอยู่ก่อนถึงทางเข้าด่านเก็บเงินบางบ่อ พบรถกระบะอิซูซูดีแม็กหงายท้องทับช่วงล่างของนายภาคภูมิ อับดุลลากาซิมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี คนขับเอาไว้
เมื่อช่วยเหลือออกมาได้จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบางประกง
นายภาคภูมิผู้บาดเจ็บให้การว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถเข้าด่านเก็บเงิน
แต่รถสายไปมาโดยไม่ทราบสาเหตุก่อนที่จะเสียหลักตกข้างทาง
แล้วพลิกคว่ำหลายตลบไปกระแทกกับรั้วมอเตอร์เวย์และทับร่างตนเองเอาไว้
เจ้าหน้าที่ใช้รถยกยกรถคันเกิดเหตุขึ้นมาและเตรียมหาสาเหตุที่เกิดขึ้นอีกครั้ง
ที่จังหวัดสงขลาตำรวจสภบางกล่ำเข้าตรวจสอบเหตุพบศพชายเสียชีวิต
บนถนนสายเอเชียในพื้นที่บ้านโคกเมาตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำ
ที่เกิดเหตุพบชายอายุประมาณหกสิบปีนอนเสียชีวิตอยู่ร่องกลางถนน
สภาพศพมีบาดแผลถลอกตามร่างกายแต่ไม่มีเอกสารหลักฐานในตัว
ซึ่งชาวบ้านในระแวกนี้ก็ไม่มีใครรู้จัก
ห่างออกไปประมาณยี่สิบเมตรพบชิ้นส่วนรถบรรทุกตกอยู่
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะถูกรถชน
ขณะเดินข้ามถนนแล้วหลบหนีไป
เบื้องต้นส่งศพชนะสูตรที่โรงพยาบาล
และเตรียมเร่งหาเบาะแสรถคันก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ที่จังหวัดชนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
ชนสุนัขวิ่งตัดหน้าบนถนนสายท่อน้ำหนองยายบู
ในพื้นที่หมู่เก้าตำบลหนองขามอำเภอศรีราชา
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายวันเฉลิม
ถิ่นนอกอายุสิบแปดปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์
ส่วนคนซ้อนคือนายดำรงเดชสุโฆตนะอายุสิบหกปี

จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาจากตลาดหนองค้อ

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีสุนัขวิ่งตัดหน้ากระทันหัน
พุ่งชนอย่างแรงจนรถล้มได้รับบาดเจ็บ
ส่วนสุนัขที่ถูกชนก็วิ่งหายไปในความมืด
กู้ภัยจึงช่วยเหลือนำตัวผู้บาดเจ็บทั้งสองคนส่งโรงพยาบาล